นี่ค่ะด้านซ้ายกับขวา ข้างพี่ต้นกับพี่เบิร์ตนะคะครับ ครับ

ฟองเบียร์ แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง
แบตเทิลกันค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่า
เฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อให้เลขตรงกันค่ะงวดนี้
รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ
ไม่ได้จุดทูบแต่ว่าก็มีแนวทางให้
รัฐบาลงวดนี้นะคะ เด่นที่หกกับเจ็ด
แต่มันจริงๆมันไหลเจ็ดนะ ก็กลัวเจ็ด
แต่ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเจ็ดมาเจ็ดจะอะไร
ต้องบอกแม่รัฐบาลมันไหลเจ็ดนะ จริงมันไหลเจ็ด
รัฐบาลไทยหนึ่งหนึ่งชอบสองหางนี้

รัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้
เลขปิงปองหนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะคะ ปิงปองปู่หนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะ
งวดนี้ชอบหก capture
ไม่รู้ แต่ชอบหก ชอบหกค่ะ แต่คิดว่ามีหกกับเจ็ดเนี่ยแหละงวดเนี้ย

นี้ค่ะแม่น้ำหนึ่งเนี่ยยังไม่จุดธูปปู่นะยังไม่จุดธูปปู่นี่กี่วันที่เท่าไหร่แล้วอะ อีกสองวันอีกสองวันรอลุ้นว่าจะจุดเมื่อไหร่นะ วันที่สิบสี่แล้วนะฮะอีกสองวันเองนะ
เพราะเธอสัญญาว่างวดสิบหกตุลาจะจุดใช่ไหมคะ
แต่ให้เลขลูกปิงปองปู่ให้ในกลุ่มลับเท่านั้น
แต่ไอ้หนึ่งหกเจ็ดที่บอกเนี่ยคือเลขที่เธอชอบ
ให้เป็นแนวทางแล้วด้านไปตรงกับเจ๊ฟองเบียร์

แต่ว่าเจ๊ฟองเบียบอกว่าสังเกตนะว่าปีนี้
เจ็ดมาเกือบทุกงวดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หนักเจ็ดหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะสองคนตรงกันแบบนี้คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้าจะโดนหรือเปล่า
ก็คือสิบหกตุลาคมนี้นะคะ